บี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิคปราศจากสารเคมีอันตราย
ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี

ส่งท้ายปีเก่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี

เป็นคนที่แบบว่ามีคนอยากจะติดตามเขาทุกปีใหม่
ขอต้อนรับคุณช้างทศพรศรีตุลา

บางคนก็เป็นระบวนวิทยาละคุชิก็มีครับคุชิก็มี
มี ต้องเช็ดมือนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้โอ้โหสถานการณ์ของเราก็

จะบอกว่าเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นมีโอกาสสัมภาษณ์พี่ช้าง
เขาบอกว่าเนี่ยระวังนะหลังจากที่ต้นเดือนมกราต้นเดือนธันวาคมเป็นต้นไป
ดวงของเราเนี่ยจะกลับไปเหมือนช่วงมีนาเมษา ย้อนกลับไป
ผมถามนี่อาจารย์ช้าง อยู่กับเรามานานมากเลยนะ ในข่าวใส่ไข่มาทุกปีเลยนะ ฮะ ฮะ
สิ้นปีก็จะมา รูปนี้ก็ยังเหมือนเหมือนเดิม

ฟังพวกทีมงาน

ทุกปีคือไม่มีรูปอื่นหรือไง

ผมลงมา ผมหน้าม้ามีที่ไหนไม่เคยไม่เคยทำ คนดูจำไม่ได้เพราะว่าติดเป็นภาพ
ลักษณ์แล้ว เอารูปมดดำเอารูปเอารูปของอาจารย์ช้าง
อยู่คู่กับรูปมดดำเป็นควายนะ อ้าวตายหนุ่มจะมาหาเป็นควาย
คุณหนุ่มนี่มันรูปวัวไม่ใช่รูปควายเออเออหนุ่มหนุ่มรูปวัวเหรอ
สารแหน่เขาอยากจะฟังดวงว่าชีวิตจะเป็นยังไงการโควิดมันมากลับมาขนาดนี้
ใครจะตั้งตัวถูกว่ามันโควิดมาขนาดนี้
เห็นนั่งกดโทรศัพท์คุยกับผู้ชายอยู่เผลอแป๊บเดียวหันมากัดกูแล้ว

บอกพี่คืนนี้ผมมาหา พี่พศบอกว่าช่วงนี้พักก่อน โควิดมาพักก่อน น้องพอ หยุดก่อนน้อง
พี่ก็กลัว ช่วงนี้ใส่หน้ากากใส่
ใส่อยู่แล้ว โอ้ยหนุ่มถ้าสมมติธรรมดาจะใส่แล้วใส่หนักกว่าฉันหนุ่ม จริง หน้า แต่ว่า
ช่วงช่วงเสียมช่วงเสียม จะพูดเรื่องดวงเนี่ย ผมน่ะอยากขอยืมกระดานชนวนคุณหนุ่มนะ ว่า ไม่ใช่นะ ใหญ่
กระดานชนวน อยากให้สไลด์ไปเยอะๆนิดนึง iPad iPad ไม่ได้ไม่ได้ เรากลับมากัน

อาจารย์ช้างวันที่สิบจำได้เลยสิบหกพฤศจิกายน หมอช้างบอกเลยว่าห้าธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันที่ดวงดาวจะเปลี่ยนจะมีการเปลี่ยนแปลง
ดวงจะกลับไปเหมือนช่วงมีนาเมษาเราไล่ในช่วงมีนาเมษาอะไรเกิดขึ้นกับบ้านเราบ้าง

ณวันนั้นพี่ช้างคนบอกว่า โควิดกลับมาเราบอกว่าเฮ้ย พี่เพ้อ มันไม่มีวันเป็นไปได้ที่โควิดจะกลับมาอีก
ณวันนั้นจริงแล้วทำไมดวงเมืองของเราถึงมีสถานการณ์โควิดกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
คือต้องบอกก่อนว่าหลังๆเนี่ยคนก็ไปแชร์กันเยอะนะ บางคนก็บอกว่าเนี่ย ก็นี่ ค่ะ
ข่าวเขาออกมาแล้วก็ใครก็ทายได้โควิดจะกลับมา
แล้วเราก็เป็นกังวลเวลาแบบคนฟังเขาจะตกใจนะ ตอนพูดเนี่ยผมยังไม่กล้าพูดคำว่าโควิดเลยอืม
ผมยังบอกว่าเนี่ยกาดอย่าตก ไอ้อันเดิมเนี่ยจะคือคำว่าโควิดเนี่ย
ยังไม่กล้าพูดเลยว่าถึงเหตุการณ์เดือนมีนาเนี่ยจะกลับมาใหม่

อาจารย์ช้างถึงมีการคาดการณ์ตั้งแต่ตอนนั้นมันมีเหตุการณ์หรือว่ามันมีดวงหรือมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงถึง

คือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่แบบไปนึกแล้วก็อยู่ดีหาวแล้วทาอย่างนี้ไม่ใช่นะ
คือมันมีทฤษฎีว่าดวงดาวที่สำคัญที่สุดในในการดูดวงเนี่ยมีสองดวงก็คือดาวพฤหัสและก็ดาวเสาร์
ริตทำเป็นหน้า ตัวเองกดนั่นดัดจริตฟังด้วยดาวสองดวงฉันท่องจะหมดดาว ไปดูอย่างอื่นคุณต้องฟังอาจารย์ช้าง
ฉันศึกษาฉันทำสคริปต์ฉันแบบว่านั่งอ่านสคริปต์ก่อนจะถามเขามีดาวพฤหัสกับดาวเสาร์มาเจอกัน

แล้วปีใหม่ต้องเลิกนิสัยตอแหลที่ไหน

ไม่ได้นี่หว่ากินกาแฟไม่ได้

ก็ต้องบอกว่ามันเป็นดาวที่สำคัญนะฮะนาน

คือเรื่องนี้ รอบแรกที่ไทยเนี่ย
คือช่วงกุมภาพันธ์ของต้นช่วงต้นปี

มันจะมาเจอกันแถวเดือนมีนานะ
มีนาจะเป็นช่วงที่ดวงเมืองแรง อืม

มันก็มี เหตุการณ์การเปลี่ยนแปลง
มีการล็อกดาวน์มีอะไรกันเกิดขึ้น

นะครับ กลับมาเจอกันครั้งนี้เนี่ย

ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกาแล้วว่าสัปดาห์แรกของธันวา

มาเจอกันเนี่ย มันเคยเจอกันช่วงมีนานะ

ไอ้เรื่องที่เคยเกิดขึ้นกับบ้านเมืองเรา

ไม่แต่ก็งงว่าคือตอนนั้นยอดของเราตรงคือศูนย์
ในประเทศไม่มี ในประเทศไม่

มันเริ่มมาแต่ที่ที่นี่กว่านั้นเนี่ย

เหมือนแบบทับกันเลยอะ

คือดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยถ้ามองจากฟ้าเนี่ย
ปกติจะเห็นแยกกันแยกกันอยู่แต่ใน
ในช่วงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองธันวา ที่ผ่านมา

คุณไปดูเว็บดาราศาสตร์ของต่างประเทศ
ของอะไรเนี่ยคนที่ชอบดูดาวเนี่ยจะทราบว่าในวันที่
คือการที่ดาวพฤหัสกับดาวเสาเนี่ยมาซ้อนกัน อืม ค่ะ
ซ้อนกันสนิท มากที่สุดในรอบสามร้อยเก้าสิบเจ็ดปี
ตาย อืม ทีนี้ไอ้การซ้อนกันปุ๊บเนี่ย
มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แรงกว่าตอนต้นปี

กันแต่อันนี้เขียนแบบมาขี่กันเลยอะ
คือแบบทับกันแบบนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง องศาเนี่ย
ซึ่งไอ้เหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นบ่อย
ซึ่งในทางดวงเราก็จะถือว่า

สมมุติเป็นเหตุการณ์อื่นหรือเป็นภัยธรรมชาติก็ตามเนี่ย
ถ้านับความแรงเนี่ยแน่นอนไอ้ช่วงของวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาเนี่ย
แรงกว่าตอน มีนา

เป็นวันที่เราเจอยอดห้าร้อยกว่า

เราเจอยอดห้าร้อยกว่า
ที่แบบว่าเจาะยอดยอดห้าร้อยกว่าแรก

เราเคยเราเกือบพันนะหนุ่ม
และที่สำคัญในช่วงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ย

ดังนั้นจริงมันก็ส่งผลกระทบกับทั่วโลก
ว่าอย่างนั้นเถอะมันอาจจะไม่ ได้พูดถึงเฉพาะของเมืองไทยอย่างเดียว ใช่ ใช่ประเทศไทยไม่
นะครับดังนั้นเนี่ยคือด้วยความที่มันเป็นดวงดาวใหญ่
คือใหญ่ที่สุดในระบบดาวเคราะห์เนี่ยก็คือดาวพฤหัส

ปกติเวลามันเจอกันปุ๊บเนี่ยสักพักมันก็จะค่อย

เป็นอีเวนต์ของการที่ดาวห้าดวงมารวมตัวกัน
มันก็ทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นคือแทนคือถ้าไม่มีอีเวนต์เนี้ย
แต่มกราคมเนี่ย เป็นเดือนที่ดาวห้าดวงปกติดาวมันจะกระจายกันอยู่ ราศีนู้นบ้างราศีนี้บ้าง อืม
แต่นี่มันมาชุมนุมกันเนี่ยห้าดวง

ครบเลยฮะดาวพฤหัสดาวเสาร์พระจันทร์พระอาทิตย์

คือ คือแบบ โอ้โหชุมนุมเลย
คือมันชัดเอาไปครึ่งหนึ่งแล้วอะเกินครึ่งแล้วอะ

มันก็นานๆมาทีนึง ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ นาน
ถ้าถามว่าจะดีขึ้นเนี่ยในทางดวงนะ

ทุกอย่างจะค่อยคลี่คลายกุมภาก็ไอ้ห้าดวงก็จะค่อยดีขึ้น
แต่พอสิ้นมีนาปุ๊บเนี่ยดาวเสาร์กับดาวพฤหัส
ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยจะแยกออกจากกัน
เราขอไล่ก่อนเนื่องจากเสาร์กับพฤหัสจะอยู่กับเราอีกสามเดือนนะฮะ
เดือนแรกเสาร์กับพฤหัสจะส่งผลอะไรกับบ้านเมืองเราบ้าง
คือหนึ่งเนี่ยดาวคู่นี้เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง

หลังจากนี้เราก็ต้องมีอะไรใหม่เข้ามา
อันที่สองคือแน่นอนไอ้เรื่องข่าวเรื่องโควิดอะไรเราก็เห็นแล้ว นะครับ ค่ะ
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือดาวดวงนี้เนี่ย

คือถ้าเป็นโหรศาสตร์แบบจีนเนี่ยก็ถือว่ามันถึงขั้นเปลี่ยนยุคในทาง

อ่านะครับแต่ว่าปฏิทินจีนกับในทางโหรศาสตร์ไทยเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือมันก็ส่งผลทำให้ดวงของแต่ละคนน่ะ

แต่ไอ้เนี่ยแน่นอนมันต้องเอฟเฟคกับคนในแต่ละราศีแน่นอน
เพราะว่าขนาดโลกเรายังมีผลทั้งทั้งโลกแบบนี้นะครับ
โหรศาสตร์เขาเป็นการเอาเขาเรียกว่าวิถีการโคจรของดวงดาว
มาสัมพันธ์กับชีวิตของคน นั้นเนี่ยถ้าจะนับว่าปีใหม่ของดวงเนี่ย อืม
มันเริ่มแล้วล่ะ อ่ามันเริ่มแต่ยี่สิบเอ็ดคือช่วงที่ ก็เริ่มแต่ยี่สิบเอ็ด
อะไรคือเหมายัน คือเหมายันคือหมายว่า
มาอย่างนี้ กลางคืนยาวกว่ากลางวันจะสั้นที่สุด ก็คือกลางคืนยาวกว่ากลางวัน
เป็นจุดพีคสุดของฤดูหนาว เป็นวันไหว้ขนมบัวลอยในแบบจีนนะครับ อืม ค่ะ
คือคนจีนก็เชื่อว่าในวันนั้นเนี่ยถ้าเป็นในยุคเดิมเนี่ย
ก็เปรียบเสมือนเป็นวันปีใหม่ในทางดวงนะเนี่ยพอมันมาทับซ้อนกันมากๆปุ๊บเนี่ย
ก็เรียกได้ว่า ดวงนี้มันเปลี่ยนไปแล้วล่ะดวงดาวมันเริ่มมันเริ่มเปลี่ยน
บางราศีก็ดีขึ้นบางราศีก็แย่ลงบางราศีก็มีปัญหา
เราขอเริ่มจากดาวเสากับดาวพระหัสสองอันนี้ก่อน
เสาร์กับพระฤหัสเปลี่ยนตั้งแต่วันต้นเดือนธันวาคมมาเต็มที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดธันวาคม
มันส่งผลกระทบอะไรกับราศีอะไรบ้างก่อน
คือเจ้าภาพเลยนะถ้าถ้าเจ้าภาพงานนี้ คือถ้ามองออกไปเนี่ย
ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันที่ราศีมังกร
ราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่ดาวเสาร์และดาวพฤหัสเนี่ย
เขาเรียกว่าโคจรมาทับดวงกัน ถ้าเป็นราศีอื่นเนี่ย แย่มากแล้วนะ อืม
คือถ้าเป็นราศีอื่นนะแต่โชคดีที่ในบรรดาสิบสองราศีเนี่ย
มังกรเนี่ยเป็นราศีที่ ทรหดอดทนที่สุด คือเขาเรียกว่า หนักสุด อึดสุดทนสุด ค่ะ นี่
อ่านะครับนั้นใครที่เกิดในราศีมังกรเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวประจำตัวอยู่ดี
นั้นเนี่ยการที่ดาวเสามาทับ ก็ไม่ได้แบบ น่า น่ากลัวมาก แต่ มันก็แน่นอนครับ มีอะไร เกิดขึ้น ไม่ไม่รับผล กระทบ มาก
มันทำให้คนราศีนี้มีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมีการวางแผนทำอะไรใหม่ๆนะครับนับ
นะครับถึงถึงสามเดือนแต่ว่าอีกคนนึงที่ก็ต้องเตือนกันเพราะว่าอันนี้ พอดาวมามาอยู่ปุ๊บเนี่ย
ก็ ตกใจ อุ้ย อ่า

พ่อดี ของพ่อดี ของพ่อดี กรกฎ สีพ่อคุณยังไม่ตกใจอะโอเคกรกฎ
ไงครับกรกฎโดนอะไรมาแล้วบ้างฮะคือ
คือกรกฎเนี่ยเดิมเนี่ยก่อนที่ดาวพฤหัสดาวเสาร์จะย้ายเป็นราศีที่ศัตรูเยอะ
มาตลอดมาตลอดชีวิต อุ้ย

มาตลอดชีวิตอะ ต่อ อ่า นะครับ ยังไงต่อ
ศัตรูก็นั่งอยู่ใกล้ๆกันด้วยบางที ใช่

คือกรกฎเนี่ยก็ต้องฝากคือดาวมันแรง
มันทำให้ถูกเปลี่ยนถูกหลอกถูกโกงนะครับ
แล้วเนี่ยใครที่ราศีกรกฎเนี่ยในในช่วงระยะ

อ่าแล้วฮะ ที่ผ่านมาก็ถูกหลอกถูกโกงบ้างนะใช่ไหมแองจี้

เอาง่ายคนที่เกิดราศีกรกฎ
คุณดูง่ายว่ามีนาเมษาคุณเจออะไรมาบ้าง

นี่เพราะฉะนั้นราศีกรกฎใคร

ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ดวงดาวเปลี่ยนแล้วก็แรง
แต่คือหลักๆคือดาวที่มีพลัง
ระหว่างพฤหัสกับเสาเนี่ยดาวเสามีพลังมากกว่า
เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยพอไปอยู่ในราศีมังกรเนี่ย

ซึ่งดาวเสาเนี่ยมันเป็นมินนิ่งของความผิดหวังเสียใจถูกหลอกถูกโกง
ดังนั้นก็ต้องฝากเตือนใครที่เกิดราศีกรกฎว่า
ให้ระมัดระวังการทำสัญญาเอกสารอะไร ต่างๆ ค่ะ
อย่างที่บอกคือดาวชุดนี้มันเคยมาแล้ว

ขสดชื่นให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ตลอดไปนะคะ และอยู่คู่ประชาชนชาวไทยตลอดไปนะคะ มีข่าวมันๆนะคะ ใส่ไข่ตีฟองฟูนะคะ ให้ยาว
นานที่สุดเลยค่ะ เมื่อกี้คุณหนุ่มโดนไปแล้วก็ราศีกรกฎ
เมื่อกี้เราเตือนไปแล้วฮะ ใช่ ไม่มีใครรู้เรื่องพี่หนุ่มนะ
เรากลับมา ไม่มี ไม่แต่เรื่องอะไรผมก็ไม่รู้นะเนี่ย
ไม่รู้ เราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้นางไม่ค่อยเล่าให้ฟัง
จะเล่าให้ฟัง เออ นะฮะบอกอักษรย่อได้ไหมใครโกง
โอ้บอกไม่ได้ นางเปิดฉากอย่างเร้าใจทุกอย่าง
นางเป็นคนเปิดฉากอย่างเร้าใจ อะคุณฟังดีๆนะฮะว่าดาวอันนี้คือดาวเสาร์ อ่า
กับดาวพฤหัสย้ายซึ่งหมอช้างได้เคยบอกออกมาไว้บอกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับเดือนมีนาเมษา
เอฟเฟคอันนี้เมื่อดาวสองดวงย้ายมันจะมีเอฟเฟคกับดวงคนอย่างเรา
เมื่อกี้นี้ที่โดนไปแล้วคือหนึ่งราศีมังกรราศีมังกรกับบวก
เพราะว่าเขาแบบมีพื้นฐานของความเป็นดาวเสาที่ดี ราศีกรกฎให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับการลงทุน
ให้ระวังเรื่องการเงินการทองให้ระวังเพราะฉะนั้นจะอยู่ไปอีกสามเดือนถูกต้องไหมฮะ
สามเดือนแรง ไปจนถึงมีนาคมแรงแรงแรงแรงเลย แรงสุดคือเดือนหน้าเดือนมกรา
อ่าฮะ ให้ระวังต้องต้องระวังอะไรยังไงบ้างอาจารย์คือแบบคุณต้องแก้หรืออะไรเงี้ยหรือแก้ไม่ได้ หรือปล่อยไป อ่า แก้ไม่ได้แล้ว คือคือไม่หรอกหนึ่งก็เรื่องธุรกรรมคือบางทีมันไม่ได้เกิดจากเราอะ คือเราไม่ได้ไปโกงเขาอะ คือการที่เขาจะมาโกงอะไรบางที อืม อืม
ห้าม ห้ามยากนะแต่ ว่าก็บางคนเนี่ยถ้าจะเสียทรัพย์แล้วก็อาจจะเสียด้วยการทำบุญอะไรไปในช่วงปีใหม่ห้าม ไม่ได้ อืมห้าม เขาไม่ได้อีก
แน่นอนนั่นคือสองราศีที่โดนหนัก

ต้องเตือนเลยก็คือผู้ที่เกิดในราศีสิงศ์ ไว้

คุณมดดำสิงสู่ด้วยคุณไม่ใช่สิงธรรมดา สิงแรงด้วย
สิบเจ็ดสิงหาถึงสิบหกกันยายน นะครับเป็น
เป็นราศีที่ ต้องเตือนในเรื่องของสุขภาพ

หมอเจาะฝีฉันปวด

ฝีที่ตูดหมอจิ๊บอ้าย

นี่คนราศีสิงศ์ไม่ใช่มีมดดำคนเดียว

เอฟเฟคจากดาวพฤหัสกับดาวเสา
คือราศีสิงศ์เกี่ยวกับสุขภาพยังไงพี่
สุขภาพเป็นหลักเลยเพราะว่าใครที่เกิดในราศีสิงศ์เนี่ย
คือจังหวะดวงดาวและและต้องย้ำนะว่ามันไม่ได้ว่าจะเบาลงนะ

ไม่ได้ไปแต่เรียกเด็กมาที่บ้านอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
พี่มดบอกเขาว่าพักก่อน

เพราะและในชั่วโมงนี้เรื่องสุขภาพมันเป็นประเด็นที่ ต้องดู เรื่องใหญ่
ฉะนั้นคุณกำลังจะบอกว่าราศีสิงศ์มีโอกาสเป็นโควิดได้มากนะฮะ
ต้องระวังเป็นราศีที่มีมีความเสี่ยงเพราะว่าดวงมันจะเจ็บป่วย ใช่ค่ะ
ใครที่เกิดราศีนี้ก็ดูแลตัวเองแหละนะ
ผมว่าการ เลี่ยงหรือว่าถ้าจะทำบุญเนี่ยบางทีมันอาจจะเดินทางลำบากนะ เลี่ยง
การการเน้นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล นะครับ ค่ะ
ก็เหมือนกับอย่างน้อยนอกจากที่เราดูแลตัวเองแล้วเนี่ย
ในเรื่องของการทำบุญก็เหมือนเป็นสิ่งที่ช่วยมาเสริมให้เราอีกทางนึง
แต่ว่าโรคที่เกี่ยวกับดวงก็ต้องย้ำก่อนว่าบางทีมันก็ต้องเป็นสาเหตุมาจากดวง
คือบางทีแบบอย่างมดดำทำงานดึกนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาป่วยเนี่ย
อาจจะไม่ใช่เรื่องลวงมันเป็นเรื่องของแบบ ความโลภ เรื่องสันดาล
บางทีก็เป็นการใช้ชีวิตของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนั่นแหละ
ถ้าโรคที่เกิดจากดวงเช่นแบบ บางทีแบบ ไปเรียกผู้ชายคนนี้มาแล้วบังเอิญแจ็คพอต

นะครับคืออะไรแบบนี้คือ เป็นมันเป็นเรื่องที่เป็นจังหวะเป็นดวงนะครับเป็นข้อผิดพลาดที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ย อืม
เหตุแบบนี้ เป็นเหตุที่ต้องระวังนะครับ นั้นใครราศีสิงห์อย่าไปตกใจว่าเอ๊ะเราจะป่วยหนักอะไรหรือเปล่าคืออะไรที่เป็นเรื่องการดูแลสุขภาพใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องต่อเนื่องกันไปอืม
แต่เหตุเหตุที่เป็นเรื่องของความบังเอิญดีกว่าอันนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังภาษาภาษาดวงเขาก็เรียกว่า เปรียบเสมือนเป็นแบบโรคเวรโรคกรรมนะนะครับนั้นราศีสิงห์ก็ต้องระวัง จนถึงเดือนมี
สิ้นเดือนมีนาคม คุณฟังนะราศีสิงห์เพราะฉะนั้นราศีกรกฎเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณอาจจะโดนโกงเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินทั้งหลายราศีสิงห์สุขภาพอีกหนึ่งราศีที่มีเอฟเฟกต์กับการเจอกันระหว่างดาวเสาร์กับดาวพฤหัสครั้งนี้ เดือนมีนาคม
อันนี้เนี่ยเป็น เป็นราศีที่ต้องเตือนก็คือราศีกุม ไม่ใช่สีอะไรอย่างเงี้ย
ราศี กุมกุมนะครับ กุมเนี่ยเป็นราศีที่ คือเตือนหลายเรื่องนะฮะหนึ่งความเครียดเรื่องงาน เป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานเนี่ย สูงมากบางคนอาจจะบอกว่าเปลี่ยนไปแล้วล่ะนะครับ อืม อืม อืม อืม ค่ะ
บางคนทำทำอยู่ก็ไม่แฮปปี้ไม่พอใจอยากจะออกอยากจะย้ายบางคนก็เขาบังคับกดดันก็มีอาจจะให้ไปทำงานที่ไม่ถนัดงานที่ยากนะครับงานที่ไม่คุ้นนะครับคือไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียวด้วยเป็นเรื่องของการเสียเงินเสียทองด้วยคือราศีกุมเนี่ยเจอเรียกว่าแค่แบบครบทุกเรื่องเลยทั้งการงานการเงินยังดีที่ความรักยังพอพอไปรอดนะพอเอาตัวรอด
ได้นะครับดังนั้นใครราศีกุมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอ้าวแล้วดวงดาวแบบนี้ควรจะเปลี่ยนงานอะไรดีไหมก็ไม่แนะนำนะครับคือการไปตัดสินใจในภาวะที่ดวงแห่งความกดดันเนี่ยมันเข้ามาเนี่ยมันจะส่งผลให้เราเหมือนแบบบางทีตันใจด้วยอารมณ์คือบางคนเนี่ยถ้าไปปล่อยชีวิตให้อารมณ์มันไปเกิดขึ้นตามดวงเนี่ยราศีกุมก็ต้องเย็นหรือบางครั้งมันเป็น

ที่จะกลายไปเป็นดาวรุ่งทีหลัง อ่า อ้าว อดทน หน่อย ทั้งหมดทั้งสี่ราศีที่พี่ช้างพูดมาว่าจะเป็นมังกรไม่ว่าจะเป็นเออกรกฎไม่ว่าจะเป็น สิงห์ แล้วก็กุมสี่ราศีนี้เขาบอกให้อดทนอีกแค่สามเดือน กรกฎ สิงห์ กุมอดทนนิดเดียวนะครับ อดทนไว้ อ่า เฮ้ย ทำไมต้อง อึกอึกอึกนี่ฮะ ทนเจ็บนิด โอ้ย เหมือน ไป จิ้มฝี เลยอะ เขาบอกว่าสี่ราศีเพราะอะไรพี่อดทนอีกแค่สาม เดือน เพราะ เพราะว่าพอพอดวงดาวมันเริ่มคลี่คลายนะครับ โดยเฉพาะอย่างราศีกุมปุ๊บเนี่ยมัน อืม อืม
ปีใหม่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ การวางแผนสวดมนต์คือถ้าเดินทาง อ่า
ไม่ได้กับสวดมนต์อยู่บ้านนะครับมกราเนี่ยเป็นซีซั่นของการทำบุญ
เพราะว่าดาวมันแรง ผิดปกติอีกครั้ง คนกำลังบอกว่ายาว
มันแรงผิดปกติอีกครั้งหนึ่ง ใช่ อาจารย์แล้วถามถามเผื่อพี่สาวค่ะ
อยู่ดีมาไงมาท้องมาเทิงอยู่
เกิดอะไรตุลค่ะตุลตุล
คุณสามีอะ เอายุ่งแล้วจำวันเกิดแฟนไม่ได้สามีไม่ได้
มองวนแป๊บนึงเขาเกิดต้นเดือนกรกฎา
หนูก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในในอยู่ภาพช่วงไหนอะไร ถ้าต้นถ้าต้น

ต้องอีกราศีหนึ่งอะเมถุนก็หลัง
สงกรานต์เนี่ย นี่ลง ลงเสาเอกได้เลย ตอนนี้ลงเสาเอกได้เลย ว่า หลังสงกรานต์ หลังสงกรานต์ค่อยมีทอง เดี๋ยวท่านกำลังจะบอกว่าอ้าวทำไมเราดูแค่สี่ราศี
อันนี้คือสี่ราศีที่คุณจะมีเอฟเฟคภายในสามเดือนนี้ก่อน
หลักๆ สามเดือนนี้ ช่วง peak ช่วง peak peak นี่คือเตือนเตือนกันเพราะคนหลายคนจะเดินทางหลายคนจะอะไรเนี่ยต้องต้องเตือนให้ระวัง
ราศีขอเน้นนะฮะมังกรกรกฎสิงศ์และ สี่ราศี กุมกุมสี่ราศี
อย่างกุมช่วงนี้คุณอย่าไปตกออกตกใจโดนออกจากงานเพราะเขาบอกเป็นสถิติในราศีกุมเนี่ยโดนโดนออกจากงานเยอะที่สุด

สิงก็เป็นสุขภาพอาจจะป่วยออดแอดแอด

กรกฎก็อาจจะระวังเรื่องธุรกรรมทางการ
เงินสัญญาการโดนโกงเกี่ยวกับการลงทุนถ้าไม่จำเป็นก็

เมื่อกี้สิงเมื่อกี้สิงไม่เห็นจะพูดยาวขนาดนี้เลย
อย่าไปคิดฟุ้งเฟ้ออย่าเปิดฉากอย่างเล้าใจ

หรือมังกรแต่มังกรไม่ค่อยได้รับเอฟเฟค
มังกรก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ไปจนถึงเดือนมีนาคม
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าคนพูดถึงกันเยอะ

เพราะฉะนั้นปีชงปีหน้าคือรา
คือปีอะไรช่วงหน้า
ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ

ตรุษจีนตรุษจีนปีนี้เมื่อไหร่ฮะ
สิบสองกุมภา สิบสองกุมภา

แต่คนนี้ก็จะเริ่มตื่นเต้นกับปีชง

ปีชงเนี่ยมันมีเอฟเฟคมาตั้งแต่เดือนธันวาคม
ทั้งดาวเสาร์ดาวพฤหัสแล้วก็เป็นทฤษฎีในการเปลี่ยนดวงในแบบดั้งเดิมด้วย
ก็จริงมันมีการเปลี่ยนปีในทางดวงเนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับ
ถ้าคุณดูดวงไทยคุณอาจจะต้องนับแบบสงกรานเป็นปีใหม่
ถ้าคุณไปดู หมอจีน บางคน เนี่ยเขา ใช้ใช้ตรุษจีนนะครับ หรือว่าบางตำราก็ใช้อีกวันที่หนึ่ง ของจีน ก็เป็นตรุษจีน อืมค่ะ
นะครับหรือถ้าถ้าถอยหลังไปไกลกว่านั้นเนี่ยก็จะใช้วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวา ค่ะ
เพื่อความไม่ประมาทเราก็เริ่มนับยี่สิบเอ็ดธันวาก่อนเพราะมันถือว่าก่อนสุดนะ
แล้วก็เรื่องชงเนี่ยแน่นอนพอพอมันหลุดปีปุ๊บเนี่ยพวกชงรถเก่าๆก็ เบาตัวขึ้น เอาอย่าง เบาตัวขึ้น
ยกตัวอย่างมะดำชงปีแล้วชงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เจ้าภาพนะเพราะคุณพระดำเนี่ย
มดดำเกิดปีม้า ไม่ใช่ปีหมาใช่ไหม อ๋อ มาม้าปีม้า ปีม้า

กัญชัยอย่าเล่นโทรศัพท์ได้ไหม กำลังกดหาข้อมูลอยู่ว่าปีไหน
เป็นปีไหน ไม่ไม่เธอเล่นไลน์เธอเล่นไลน์เธอเล่นไลน์ นั่นต้องถาม

ปีหน้าข้ามวันก็คือพรุ่งนี้

คือจริงเนี่ยก็อย่างที่บอกคือถ้ายี่สิบเอ็ดไปแล้วเนี่ย
ก็ถือว่าเอาพวกเก่าที่หมดไปแล้วก่อนนะ

พวกมาเมียนะครับชวดนะครับเถาะแล้วก็ระกา

ไปหมดแล้ว ก็ หมายว่าดีจะดีขึ้นหนูนะ ก็ดีกับ
จะเรียกว่าถ้าในทางปีก็คือพ้นเคราะห์ไปแล้ว

ทีนี้พอมามารอบปีใหม่เนี่ยนะครับ

แต่ว่าคือหลังเนี่ยพอบอกปีชง
คนจะแบบกังวลว่าโอ๊ยมันไม่

ที่ ที่มาเกาไปเออแล้วได้ไป

ดีแต่ปรากฏฉันไปแก้เหมือนกับเธอดีจริง

เคยชงแบบว่าเมจากเคยมีพิธีกรเยอะ

เพราะฉะนั้นปีชงบางคนมันดีก็มีไม่ดีก็ดี
ใช่คือคือสำคัญเนี่ยให้

เพราะว่าคือคนที่ชงเนี่ย
บางครั้งเนี่ยก็ชอบไปแห่ทำบุญอะไรกัน
เฉพาะมกรากุมภาเลยครั้งเดียว
แต่จริงเนี่ยโบราณเนี่ยเขาเตือนสติแล้วว่า
ชงแล้วค่อยเอากระดาษปัดสิบสองครั้งเห็นไหม
เพื่อเป็นการเตือนว่า ทั้งปีทั้งสิบสองเดือน ทั้งสิบสองเดือน
ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องอย่าไปคิดว่าไปทำเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะดีขึ้น

คุณมดดำเนี่ยพาพาดูใช่ไหมคชาพา
ขึ้นรายการนะเพราะแก้ปีชง อย่างเดียวเลยคือจะต้องเดินทางอะเขาบอก ให้เดินทางอะอ่า นะครับเอาเหรออ่า ได้เดินทาง ได้ไปสถานที่ต่างๆได้ไปไหว้พระทำบุญเลยแบบนี้อ๋อ ค่ะอืม
ไม่ต้องไปยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้าเลยนะคือผมย้ำว่ามันไม่ใช่ชานมไข่มุกนะครับ
ที่คุณจะไปแบ่งแบบเลือก เลือกความหวานอะไรอย่างนั้นนะครับ น้ำตาลเลือกความหวาน
ที่เหลือเนี่ยแล้วก็ก็จริงๆก็หลังๆก็ย้ำมาหลายปีแล้วว่า
มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ปีชงนะครับมันก็อาจจะเป็นปีที่เราต้องตักเตือนกันนะครับ
อย่างเช่นคนที่เกิดในปีจอนะครับของของปีหน้านะก็คือปีจอนะครับ
ปีมะโรงนะครับปี มังกรนะครับแล้วก็ปีฉลู นะครับ อืม ค่ะ อืม
ในอีกสามอันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกันแล้วกัน
เราขอไล่ก่อนนะฮะวันนี้เราขอเริ่มไล่ปีมะแม่
ซึ่งเอาจริงบางคนบอกว่าปีชงเนี่ยมันเริ่มเข้าตั้งแต่พี่ช้างพูดเลยว่า
บางคนมันเข้าแต่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมแล้วปีมะแม่จะเป็นยังไงก่อน
คือเหตุผลที่เขามาพูดเรื่องปีชงกันเนี่ยมันมีเหตุผลสำคัญ
คือเรื่องนี้ต้องบอกกันว่ามันไม่ได้อยู่ในศาสนาพุทธในแบบเถระวาสบ้านเรา
เราก็จะนิยมเรื่องปีชงในศาสนพุทธแบบมหาญาณหรือว่ารัฐธิเต๋า
ซึ่งเราเลยจึงเห็นว่าวัดที่เขาไปแก้ปีชงเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นมาเก้าฮ่องกงอะไรแบบนี้
วัดที่มีนิกายแบบนี้เยอะนะครับแล้วโดยโดยหลักการเขาเชื่อว่า
คนเราเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยนะครับจะมีเทพที่ทำหน้าที่ในการดูแลดวงชะตาให้กับมนุษย์ นะครับ อือฮึ
ซึ่งเทพองค์นี้จะเปลี่ยนทุกปี เหมือนถ้าเกิดเป็นไทยเนี่ยจะมีนางสงกรานต์ ที่ต้อง เปลี่ยน ทุกปีค่ะ อืม ทุกปี
ลูกของเท้ากบิลพรมเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นในทางจีนเนี่ยจะมีเทพที่ชื่อว่าไทสวยเอี้ยะ นะครับ
ซึ่งเป็นเทพที่ทำหน้าที่ดูแลดวงให้กับมนุษย์ ก็จะเปลี่ยนทุกปีเหมือนกัน
ปัญหาคือพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย เปลี่ยนมาปุ๊บจะมีบางคนที่อยู่ได้อยู่ใกล้กับท่าน
บางคนจะอยู่ไกลกับท่านมากนะครับอย่างในปีใหม่นี้สมมติไทยสิวเอี๊ยะอยู่เนี้ย
คนที่ชงก็จะไปอยู่แบบ มะ แม่เนี่ย ไปอยู่ ไกลๆเลย ปลาย แถวเลย เออ
พอไปอยู่ไกลปุ๊บเนี่ยท่านก็คุ้มครองดวงเราไม่ค่อยได้
ไปไม่ถึงไป ไม่ถึงอือฮึอยู่ไกลมันก็เลยเกิดประเพณีของการที่เอาดวงไปฝากไว้ ครั
อย่างที่คุณหนุ่มคุณพระดำไปทำที่มาเกาะเนี่ยก็คือจะเอาดวงไปฝากไว้
หรือไปขอพรกับไทยสุเอี๊ยะประจำปีที่เขามีเยอะเนี่ยหกสิบองค์เนี่ย
เพื่อให้เราเนี่ยเหมือนกับมีเทพหรือว่าเป็นคนไทยก็คือเหมือนเป็นเทวดาที่มาช่วย
ปก ปักรักษา ตัวเรา อืม อืมปกปักรักษาเรา นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบเมืองไทยบ้านเราเนี่ย
ก็มีหลายวัดนะครับคือวัดเนี่ยมีเยอะแยะเลยที่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันที่มี

ให้เราให้เราสามารถที่จะไปฝากดวงนะครับ
ก็คือเราก็คำว่าฝากดวงก็คือ มีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ
เขียนแล้วก็ฝากไว้ที่วัดเพื่อให้อยู่ใกล้กับไทยสุเอี๊ยะ

บางคนเปลี่ยนทั้งเรื่องงานเปลี่ยนทั้งเรื่องสภาพแวดล้อม
เปลี่ยนทั้งเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ

คือถ้าเกิดเป็นเป็นจีนแบบคลาสสิกเลยเนี่ย

เขาอาจจะไม่ค่อยให้แต่งงานนะครับ

แต่ปัจจุบันเนี่ยต้องต้องย้ำก่อนว่า

บางทีมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยได้ อ่า
ถ้าสมมุติเราแต่งแล้วจากบ้านหนึ่งเราไปอยู่อีก

มันก็เหมือนกับเป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของ
ของปีชงเนี่ย ไปใน ตัว นะครับชงเหมือนกันอ๋อย้ายที่อยู่
ดังนั้นมาแม่เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มปีที่
เตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนอีกปีหนึ่งก็คือ
อ่าปีจอ นะครับปีจอเนี่ยเป็นปีที่โดยโดยตัวคนปีจอเนี่ยอืม
ไม่ได้มีประเด็นอะไรเท่าไหร่ ปัญหาของปีจรเนี่ย อืม
จะไปเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวนะครับ
เด็กรับใช้ที่บ้านหุ้นส่วนอะไรก็ตาม
คือมันเป็นความวุ่นวาย ซึ่ง รอบๆตัวซึ่งบางทีเราก็อดที่จะ รอบ รอบตัว
กระทบไม่ได้ใช่ไหม มันโดนกระทบอยู่ดี อืม เออนะมันมันมันก็เหมือนแบบสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราเห็น
เราเห็นเขามีปัญหาเราก็เป็นห่วงเป็นใยเขานะครับดังนั้น
สำหรับปีจอเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่ต้องดูแลแล้วก็
ก็ต้องระวังบุพการีระวังพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวกับ
ปัญหาสุขภาพกับการสูญเสียอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่นะครับอันนี้อันนี้ก็ต้องต้องดูแลให้มากขึ้น

เดี๋ยวเราเบรกเราเบรกยังเหลืออีกสองปีที่ได้รับผลกับเอฟเฟคปีชง

ว้ายไม่ได้สิคะ
เออพ้นชงแล้ว

เงียบมาตั้งนานสารแหน่พูดถึง

เวลาไปเยอะเนี่ยมันจะแบบคนจะด่าเธอ
ที่ปกติดัจจริตกลัวคนด่าจริงยังไม่กลัว

อ๋อ นี่ไปลองมาไปขอเขาพ่นมาที่ร้าน
เอาผ่านไปสองปีแล้วสองปีชง

อีกสองราศีที่ชง อ่า เออปีปีอีกสองปีที่ชง อ่า ปีครับไม่ใช่ราศี
ชงเมื่อกี้เราพูดมาแม่ไปเราพูดจอไป อ่าเหลือมาโรงนะครับ จอแล้วก็มีเหลือมาลง
โรงเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีนักศัตริย์ที่เขาเตือนกันนะครับ
แต่ว่าในเชิงมโรงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้ง นะครับ
ความขัดแย้งก็คือบางทีมีปัญหากับหุ้นส่วนมีปัญหากับคนใกล้ตัว
การทะเลาะเบาะแว้งการฟ้องร้องหรือว่าคดีความนะครับโอ้
ดังนั้นกลุ่มปีมโรงแต่ว่ามโรงเนี่ยถือว่าเป็นนักศัตริย์แห่งความก้าวหน้านะ
ต้องบอกก่อนว่าอย่าไปจำผิดนะคือบางคนเนี่ยพอบอกปีมะโรงเนี่ยไป
ปีมังกรเนี่ยชอบไปคิดถึงราศีมังกร
ไม่ใช่เนอะ มะโรงคืองูเล็กใช่ไหม มันไม่ใช่นะ
มะโรง มะเสงงูเล็ก มะโรงคืองูใหญ่ มะโรงเนี่ย มะโรงเนี่ยคือ
ปีนักสัตว์มโรงก็คือมังกรหรือว่างูใหญ่แบบบ้านเรา อ่า
แต่ราศีมังกรเนี่ยที่เราพูดกันไปเนี่ย
จริงมันไม่ได้ชื่อราศีมังกรมันชื่อราศีมะกร
มกระแต่คนไทยเรียกมะกรมะกรมะกรไปได้เลย
กลายไปเป็นมังกร ไอ้โลโก้มันไม่ได้เป็นรูปมังกร มังกร
สังเกตไหมรูปแกะ มีเขาแพะมีเขาอะไรเนี่ย ค่ะ
แต่ราศีปีมังกรเนี่ยคือโลโก้เป็นรูปมังกรจริง
แต่ถ้าเกิดเป็นในในทางบ้านเราก็จะเป็นพญานาค อ่าคือ ค่ะ อ่า
คือมังกรในวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับนั้นเนี่ย
ใครที่เกิดในปีมังกรหรือว่าปีมโรงเนี่ย
เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่สำคัญรออยู่ นะครับ อืม
เหมือนคนพอดวงดีมากปุ๊บก็เหมือนคนอิจฉา
มีการกันแกล้งฟ้องร้องมีคดีความอะไรเกิดขึ้นอ่า

ส่วนอีกหนึ่งปีนะครับซึ่งคนก็จะชอบสงสัยว่าเอ๊ะ
ทำไมถึงต้องมาเตือนเพราะมันเป็นปีตัวเอง
ก็คือปีฉลู นะครับเพราะมันเป็นปีประจำ ฉลู
เป็นปีของเรานะครับอยากให้ให้ลองสังเกต
หรือว่าลองไปนับดูย้อนหลังเนี่ยใครเกิดปีอะไรเนี่ย
พอเข้าสู่รอบปีตัวเองเนี่ย ชงทุกอันเลย
มักจะเป็นเจ้าภาพร่วม นะครับที่เป็นอย่างนั้นเนี่ย นั่นน่ะสิ
เพราะว่าในหลักของดวงเนี่ยเขาถือว่าหนึ่งรอบจากราศีเนี่ย
หรือว่าหนึ่ง หนึ่งวงกลมเนี่ย มันมีระยะเวลาทั้งหมด สิบสอง ปี อืม อืม

ก็คือจะคือคนที่อายุครบรอบไง คุณ จะครบ สิบ สอง ยี่ อ๋อ เหมือนสิบสองทีวนที นึง สิบสอง ที
นะครับเขาก็เลยจะต้องเตือนกันว่าเอ๊ะ
เมื่อชีวิตเราเนี่ยเดินทางจากจุดเริ่มต้นมาถึงจุดสิ้นสุดอันหนึ่ง
มันกำลังจะเดินทางวงรอบใหม่นะค่ะไอ้วงรอบใหม่ก็อาจจะเป็นวงรอบที่
มีความท้าทายมีสิ่งที่ไม่คุ้นไม่ถนัดนะครับ
หรือมีความอึดอัดเหมือนคนที่ใส่เสื้อไม่ค่อยพอดีไซส์ นะครับ อือหือ
จะทำอะไรมันก็ดู ติดขัดอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดี
เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่จะเข้ามา
เหมือนนาฬิกามีถึงเลขสิบสองพอดีเริ่มหนึ่งใหม่ปุ๊บก็เอาใหม่
คนไทยจะกลัวเวลาตอนที่มันเป็นสองรอบ
ก็คือเบญจเพศยี่สิบสี่ย่าง
คนจีนเนี่ยก็จะเป็นห่วงเวลาห้ารอบก็คือแซยิต
ก็คือหกสิบ ใช่ไหม อ่า หกสิบนะครับนั้นเนี่ย
ใครที่อยู่ในกลุ่มปีฉลูเนี่ยถามว่ามันแย่ขนาดนั้นไหม
จริงก็มันเป็นเรื่องของความติดขัดมากกว่านะครับ
ดังนั้น ทั้งสี่ปีนะครับก็คือมะแม่นะครับ จอมะโรงฉลูมีข่าวดีนะครับ
ข่าวดีข่าวหนึ่งก็คือว่าปีพวกนี้ถือว่าเป็นปีที่มีพลังของธาตุดิน
ในทฤษฎีเขาบอกว่ากลุ่มปีชงที่เป็นธาตุดินเมื่อมาปะทะกันเนี่ย
จะรวยขึ้นนะ การเงินจะดีขึ้น อ๋อเหรอ
ว้าว ว้าว
ทำไมปีชงก็รวยขึ้นอะ ก็เหมือนฉันเออจริงๆปีชงก็รวยขึ้น อ่าเพราะว่า อ่านะครับ
โดยเฉพาะพวกธาตุดินเนี่ยก็จะเป็นพวกที่แบบมีโอกาสที่จะมีข่าวดี
ทางด้านการเงินเข้ามาดังนั้นชงรอบนี้ถามว่าแรงไหมมันก็แรง
แต่ว่าถ้ามันพลิกไปอีกด้านเนี่ยโอ้โหมันหมายถึงรวยขึ้น
เน้นคือเรื่องเงินเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลง

ใช่อยู่ ที่ตรง ธาตุด้วย หรือว่าการดูในเรื่องของราศีให้เป็นองค์ประกอบ นะครับ ใน ปีที่เกิดใช่เพราะผมก็เคยอย่างนั้นเหมือนกัน อืม
เพราะว่าบางทีปีอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องมานั่งเช็คว่าในปีสองพันหกสิบสี่เนี่ย
ราศีของคุณเนี่ยเป็นราศีที่รวยมากหรือเปล่า เป็น ราศีที่มีเคราะห์มากหรือเปล่า เพราะฉะนั้น อื ม ค่ะ

ราศีที่เป็นราศีที่รวยมากปุ๊บเนี่ย คุณจะกลายเป็นปีที่ชงแล้วรวย

ก็ต้องระวัง อย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปสี่ราศีถูกต้องไหมฮะ อ่า

อย่างถ้าสมมุติคุณชงแล้วเป็นราศีมังกรสมมุติเป็นแบบว่าราศีมังกร
อันนั้นแหละคือบวกลบกับลบเป็นบวก
แต่ถ้าสมมุติคุณชงแล้วเป็นกรกฎ ชี้ไปทางนี้หน่อย
เดือนแรกก็ต้องระวังหนักหน่อย อ่า

มันก็จะทวีความรุนแรงเนี่ยเข้ามามากยิ่ง
แล้วใส่เกียร์เดินหน้าให้เต็มที่ ดีที่สุด
มีสามปี นะครับ สองปีที่ดีพอๆกันก่อน นะครับ อะ ปีที่หนึ่งคือ อ่า
ก็คือผู้ที่เกิดในปีมะเสง นะครับสมพงษ์และก็ผู้ที่เกิดในปีระกา อืม
อุ้ยโดนเลย ไก่ นะครับ อีหนุ่ม
ไม่แต่ถ้าจิตใจอมหิตมันก็ไม่ได้ช่วยไงหนุ่ม

อันนี้คือมาเสงเป็นความก้าวหน้า
แต่อย่างรากาเนี่ยรากาเนี่ยติดโผล่ของปีที่ผ่านมานะ
ที่เป็นปีร่วมชงนะครับ
อันนี้คือหลุด หลุดจากร่วม ธงแล้วหลุดแล้วว้าว
เป็นปีที่สมพงษ์ ในปีฉลูด้วย

ปีเนี่ยคืออุปสรรคน้อยลงความราบรื่นมากขึ้น
โอกาสก้าวหน้าเขาเรียกว่าความความก้าวหน้าในชีวิต
เข้าไป สู่อีกขั้นอีก step หนึ่ง นะครับดีขึ้น เยี่ยม
ส่วนดีที่สุด ถ้านับระบบปีนักษัตริย์นะ อืม
สำหรับปีหน้าก็คือผู้ที่เกิดในปีชวด

ปีหนูนี่ถือว่าปีนี้ก็ติดโผล่เหมือนกันนะ

ปีหน้าเนี่ยหมายถึงมิตรสหายความเกื้อหนุน
ความคล่องตัวการขยับขยายชีวิต
ความมั่นคงในชีวิตที่ดีขึ้น
บางทีเขาบอกว่าปีชวดปีคนที่เกิดปีชวด

ก็จะยิ่งบวกนะครับดังนั้นเนี่ยเพราะนี่เราส่งท้ายปีชั่วกันแล้ว
ถูกไหมนี่ปีใหม่นี่ผมก็ช่วยไปหลายงานนะ
ปีใหม่นี้ต้องพักก่อนแป๊บนึงนะคุณผู้ชมนะ
นะครับก็หมดหมดไปแล้วนะครับ
ปีใหม่ที่จะถึงนี้เป็นปีฉลู ค่ะ
เป็นปีฉลูทองของแท้เหมือนกัน

นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ

นิดนึงไปไหว้สวดมนต์ข้ามปีก็ไม่ได้

สวดมนต์ที่บ้านได้นะครับ คือคือจริงๆเนี่ยถ้า เออ

คุณเข้าไปในเฟซบุ๊คหมอช้างได้เลย

ผมลงบทสวดมนต์ที่เอาไว้สวดที่บ้าน

เยอะมาก แล้วอันไหนจะรู้ว่าเป็นอาจารย์ช้างจริง
พวกปลอมเนี่ยมันจะขายแหวนมงคลเลย

ผลิตภัณฑ์ชีวิตเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ
แล้วมีคนชอบเอาไปเรียนแบบด้วยใช่ไหม

ถูกอ่า มีติ๊กถูก

คุณหนุนเลื่อนขึ้นไปนิดนึงนะฮะ มันจะมี อ๋อว่าดูทั้งหมดว้า ล้านสี่
ยอดติดตามแต่ว่ายอดวิวในดวง

นี่ถือว่าประสบความสำเร็จมาก
อาจารย์ว่ารูปหนูเก่าหรือว่ารูปในนั้นเก่า

รูปนี้เก่ารูปรู้อีก โอ๊ย

เอาหนุ่มมึงจะไม่จบรายการแล้วหนุ่ม

แต่ผมไม่ค่อยเห็นของอาจารย์ขึ้นของผมเลยอะ

พี่หนุ่มอาจจะมีเพื่อนเยอะเปล่า ไม่ ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ตามใครเลย นางตามคนเยอะถ้ามันไม่ขึ้น
แต่บางทีคุณหนุ่มอาจจะมีแบบรูปพริตตี้
ขึ้นมาเยอะ แล้วมัน เออ ใช่ กด ปั๊ม ขึ้นมาเลย เป็นพริตตี้ก่อนเลยรูปพระเพลิบเลยไม่ค่อยมี มาถ้าสมมติเราไม่ดูบ่อยๆมันก็ไม่ขึ้นให้เรา มันเลยหายหมดไง เออ รูปของผมเนี่ยพอเห็นปุ๊บอาจจะ เลื่อนไป เร็ว เขาดาวกันแล้วกัน เอาเอาเอา โอเค ท่านผู้ชมฮะ แน่นอนนี้อาจจะเป็นเทปสุดท้ายของปีนี้ พรุ่งนี้เรา ขอเทป สุดท้ายของ ปีนี้ เนาะพี่ช้างอวยพรสำหรับสิ้นวันนี้อีกไม่กี่ชั่วโมง อ้าว รู้ ว่าเทปสุดท้ายของคุณ ไม่ใช่ไม่ใช่ปี หน้าเริ่มใหม่โอเค

ในในปีใหม่นี้นะครับก็ขอบารมีนะครับพระแก้วมรกฏศาลหลักเมือง
เทพารักษ์ประจำเมืองชื่อคุ้มครองนะครับผู้ชมทุกท่าน
แล้วก็พิธีกรที่น่ารักทุกคนเลยนะ ให้มีสำคัญสุดคือ
สุขภาพที่แข็งแรงครับคิดสิ่งใดที่ดีชอบให้สำเร็จสมปรารถนาในปีใหม่นี้ทุกคนนะครับ
เอาละแน่นอนอีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้ว
พรุ่งนี้ดูข่าวใส่ไข่วันนี้เราดูปีชงไปแล้วเราดูดาวย้ายไปแล้ว
พรุ่งนี้คุณเช็คดวงคุณไปพร้อมกับเราเลยหนึ่งชั่วโมง
สิบสองราศีเลยไปกันก่อนครับ

สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ